นี่ไปดูเหตุการณ์ที่นครราชศรีมาคุณ
รถเก๋งคันหนึ่งนะขับมาอย่างเร็ว
แล้วก็ไปพุ่งชนท้ายรถที่อยู่ด้านหน้า
กระเด็นไปชนรถคันอื่นเป็นทอดอีกหลายคันฮะ
โดยเฉพาะจุดตรงนี้เป็นจุดหน้าตลาด
แล้วตรงนี้มีแม่ค้าพ่อค้ากำลังตั้งแผงกันเยอะเลย
ลูกค้าที่มาจับจ่ายซื้อของในตลาด

คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ระทึกนี้กันนะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมเหตุการณ์ประทึกจริงนะครับ

พ่อค้าแม่ค้าตรงนั้นวิ่งหนีตายกันโอละหมานเลย

กล้องวงจรปิดตรงหน้าตลาดประปาฮะ
เขตเทศบาลนครนครราชศรีมา

พ่อค้าแม่ค้าวิ่งหลบเข้ามาในตลาดก่อนเลย
บางคนปิดหูเลยเพราะว่ามันเสียงดังมากนะครับ

นี่มีรถเก๋งคันหนึ่งสีบรอนนะ

พุ่งชนรถเก๋งคันอื่นที่ด้านหน้าตลาดนะฮะ
รวมแล้วทั้งหมดเสียหายไปแปดคัน โอ้โห
ดูรถเก่งสีบอลคันนี้พังยับเยิน

ไม่เบรกคุณเร็วมากนะฮะ
แล้วก็แผงขายของริมถนนของพ่อค้าแม่ค้า
ถูกชนเสียหายข้าวของกระจัดกระจายเกลื่อนพื้นเลยนะฮะ
มีผู้บาดเจ็บหลายคนนะคุณนะ
คนมีอาการหนักถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
เป็นผู้หญิงสามคนเป็นผู้ชายหนึ่งคน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสามสี่สิบห้านาที
คุณคิดดูว่าพ่อค้าแม่ค้าเขากำลังจะมาตั้งแผงกันเนี่ย

ก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้โอ้โหคุณดูสิ

วิ่งหนีแทบไม่ทันเพราะมันมีของกระเด็นมาด้วยนะ
แต่ทีนี้ต้องหาสาเหตุว่าคนขับรถเก่งสีบรอน

อายุน่าจะสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีแต่เขาเจ็บเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นครับ ครับ

เขาบอกว่าตอนขับมาเนี่ยเขาวูบครับ

เขาวูบโดยไม่รู้ตัวทำให้ไปพุ่งชนรถเนี่ยหลายคันเลย

พเมืองนครราชศรีมาไปวัดปริมาณแอลกอฮอล์

แสดงว่าไม่ได้เมาแล้วขับแค่วูบแล้วขับ แค่วูบนี่แหละฮะ

เป็นตลาดค้าส่งสินค้าใหญ่ของจังหวัดนครราชศรีมาเลยนะ
ก็จะมีคนมาจับจ่ายซื้อของจำนวนมากเลย

โดยเฉพาะช่วงเกิดเหตุเนี่ยมันเช้ามืดครับ

บางจุดเนี่ยจอดซ้อนคันกันด้วย
แล้วก็มีพวกรถส่งสินค้ามาจอดกันอยู่เหมือนกัน
ชาวบ้านอยากให้มีเจ้าหน้าที่มาจัดระเบียบหน่อย
มันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนแบบนี้อีก
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดแถวนั้นด้วยนะฮะ
ตรงหน้าร้านกาแฟจับภาพไว้ได้ทั้งหมดนะฮะ
แล้วความเสียหายเมื่อกี้เห็นไข่เคยแผงไข่เนี่ย
โอ้โหเละหมดเลย กระจายหมดเลยเทกระจาดเลยนะคะ